สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้ขอมาเป็นแม่ค้าหนึ่งวันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะแดดดีหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าแดดดีนะลูกค้าจะมาที่ร้านดิฉันเลย

ผ้าใบนะคะเตียงผ้าใบกับห่วงยางเนี่ยรอให้เช่า

เพราะว่าฝนนี่แหละเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้เงินช่วงนี้

ฝนจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าสี่สิบแปดนาที
ฝนแทบจะไม่มีเลยนะคะทั่วไทยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
นี่พัทยาอยู่ฝั่งตะวันออกนี่ที่ดิฉันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ

เช้านี้ไม่มีฝน
แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้หรือว่าสภาพอากาศ
ก็เป็นเรื่องของลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมหนาวนะ
และลมตะวันออกที่พัดพาเอาความชื้นหรือว่าฝนเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย

ทำให้ฝนลดน้อยลง

ตอนบนของประเทศแทบไม่มีเลยแต่ไปกองอยู่ที่ภาคใต้
ภาคใต้ช่วงเช้าก็ไม่มีฝนนะ
แต่จะเริ่มมีฝนช่วงบ่าย
บ่ายมีฝนตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาส
แต่พอช่วงค่ำค่ะลดน้อยลงไปอีกนะคะ
ไปกองอยู่ที่แถวนราธิวาสและปัตตานี
ช่วงนี้ฝนเน้นย้ำนะยังคงอยู่ในภาคใต้นะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่น

คลื่นริมฝั่งนราธิวาส

จุดนั้นมีฝนค่ะถ้ามีฝนคลื่น
สูงหน่อยประมาณสองเมตรเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วกันช่วงนี้อาจจะไม่ถึงขั้นงดออกจากฝั่งทีนี้ใครที่ออกไปเที่ยวนะคะ
บอกว่าจะไปเที่ยวภาคเหนืออยากจะไปเที่ยวรับลมหนาวให้มันสะใจ
บอกว่าสะใจแน่นอนเพราะว่าอุณหภูมิลดต่ำมากกว่าสิบองศาเซลเซียส
แต่ว่าเป็นยอดดอยยอดภูนะคะแล้วถ้าใครโชคดีเจอแม่งคณิ้งนะ
น้ำค้างแข็งอะถ่ายรูปมาฝากด้วยนะคะ พื้นที่ที่มีอากาศหนาว
จะเน้นเน้นพื้นที่ที่เป็นขอบของประเทศก็คือชายแดนแต่ทีนี้ค่ะ
ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคอีสาน
แสบผิวหมวกก็ต้องมีนี่นี่แว่นกันแดดก็ต้องมา
ครีมก็ต้องทาวิตามินก็ต้องกินด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้สาวสาวอาจจะผิวเสียได้ค่ะแต่ว่าภาคใต้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลากนะ
ไปเที่ยวอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าไหนไหนไหน
ไหนล่ะภาคเหนือที่บอกว่าเหมาะ นี่ไง ดอยอ่างขางไงคุณค่ะ
ตอนนี้ดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิเจ็ดองศา
แต่ถ้ายอดย่านะห้าองศาแต่เขาบอกว่าแค่นี้ยังไม่หนาวจัดหรอก
ขอแบบสักหนึ่งองศาหรือว่าศูนย์องศาได้ไหมเดี๋ยวรอละกันค่ะ
ดอยอ่างขางอาจจะหนาวสถานช่วงปลายปลายปีนู่นแหละ
ถ้าใครอยากไปช่วงนี้ก็สัมผัสอากาศแบบเย็นๆไปก่อนนะคะแหมเย็นๆ
กล้าพูดเนาะเจ็ดองศาไม่เย็นแล้วมั้งนี่ จุดกลางเต็นท์
เขาบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไปเที่ยวกันหน่อยนะคะ
ดอยอ่างขางช่วงนี้ไปกางเต็นต์กันได้แล้วค่ะ
ภาคอีสานภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ
อากาศเย็นหนาวช่วงเช้าค่ะ
ทำยังไงถึงจะอบอุ่นร่างกาย
ไปตลาดสิไปซื้อของกินสิคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งช่วงนี้ขายดีมาก
แล้วพอกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งเข้าไป
ซื้อน้ำเต้าหู้ร้อนสดเข้าไป

ตลาดชัยพรจังหวัดหนองคาย
เขาบอกว่าขายดีมากค่ะช่วงนี้ต้องสั่งหมูเพิ่มเลยนะ
ดิฉันเนี่ยนะนึกถึงภาพนะตอนเด็กนะคะ
กินข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวทำยังไงล่ะ
ปั้นปั้นปั้นใส่มือจ้ำแจ่วเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะตอนเช้า
อืม อร่อยเลยค่ะ